ท่านผู้ชมครับช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ย
ช่วงของงานเทศกาลโดยเฉพาะที่เยาวราชเนี่ย
เขาจัดกันหลายวันใช่อ่าวันท้ายท้ายของการจัดงานเนี่ย
มันมีคลิปนี้ปรากฏขึ้นมานะครับมีคนเนี่ยไปขี่จักรยานยนต์
บนถนนเยาวราชอืมใช่ แบบนี้เลย แหมผ่านผลมาก
ทำเหมือนกับว่าบ้านเมืองเนี่ยไม่มีขื่อมีแปรค่ะ
นี่แล้วท่านี้เห็นไหม โอ้โหเท่ซะละเกิน นี่ครับ
ยืนแบบนี้เลยนี่นะฮะถนนเยาวราชนะครับ
ถนนสายสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีน ใช่
เห็นไหมฮะยังมีทงสัญลักษณ์ของงานตรุษจีนเนี่ย
บนถนนนี่เห็นไหมฮะ หลายคันนะครับแล้วมีคนถ่ายโค้งถ่ายคลิปด้วย ค่ะ
ปิดถนนขี่กันเลย ก็มีรถคันอื่นขับขับผ่านมาบ้างนี่นะฮะ
ล่าสุดนะครับสนพระพลาชัยสองบอกว่าไม่ได้ละเลยนะครับ
ไม่ได้เพิกเฉยตามตัวจนเจอแล้วหลังจากคลิปของคนที่ขี่จักรยานยนต์แบบนี้เนี่ย
เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ คนที่ขี่จักรยานยนต์บนถนนตรงนี้เนี่ย
ถนนเยาวราชนะครับทุกผู้ชมครับ คือนายกฤษฎาพร ชีพสัตยากรชื่อเล่นชื่อแก้ว
อายุยี่สิบเจ็ดปีนี่ฮะเจอแก้วแล้วแก้วมาเสื้อตัวเดียวกันเลยนะฮะ
มาพบพนักงานสอบสวนสนพระพลาชัยสอง ภูมิกับการสอนอเนี่ย
เรียกมาพบเลยนะฮะตามตัวจนเจอแล้วเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
เป็นกลุ่มขี่จักรยานยนต์ที่ชอบไปทำบุญกันไปตามสถานที่ต่างนะฮะ
ไปบริจาคสิ่งของด้วยก็มีเพจอะไรพวกนี้คนติดตามเยอะแยะหลายหมื่นคน
ไม่รู้ยังไงตรุษจีนเนี่ยฮะมาขี่รถแบบนี้บนถนนเยาวราช
บอกว่าพอถ่ายคลิปเสร็จก็โพสต์ไปในเพจในกลุ่ม แล้วก็ลบไปแล้ว
แม่แต่มันไม่ทันที่อื่นเขาแชร์เขาดูดไปก่อนแล้ว
สุดท้ายก็เลยถูกแจ้งไปห้าข้อหานะครับท่านผู้ชมครับ
ขับขี่จักรยานยนต์โดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
เรื่องการขับขี่ในลักษณะที่ผิดปกติวิสัย
ของการขับรถตามธรรมดา
ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ใช้รถที่ไม่จัดทำประกันภัยภาคบังคับ
ใช้รถที่ไม่เสียภาษีประจำปีด้วย
นี่นะฮะคือโทษเนี่ยมีทั้งจำทั้งปรับนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ถูกเปรียบเทียบปรับกันไปในช่วงนี้นะฮะ
สนพระพลาชัยสองบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงจุดที่มีการขับขี่
แล้วก็เจอจักรยานยนต์คันนี้แล้วก็ตามตัวจนเจอ
เขาสารภาพว่าทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
แค่ต้องการถ่ายคลิปเอาไปเสนอในกลุ่มในเพจของเขาเท่านั้น
แม่แต่แก้วก็อายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะ

ถ้าแก้วชอบไปทำบุญกันบริจาคสิ่งของกัน